คุณผู้ชมวันนี้สี่มีนาคมวันเสาร์
ยังไม่เจอร่างของน้องวัยแปดเดือน ครับ

คือถ้าเอาจริงถ้านับจริงนะเพราะว่ากุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวัน

ที่ตามค้นหาเราติดตามกันมาตลอด
จากเริ่มต้นว่าเด็กหายออกไปจากบ้านมีคนอุ่มไป

จนสุดท้ายแม่มาสารภาพว่าทำลูกตก
แล้วลูกตายเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ
จากวันนั้นจนวันนี้ตำรวจงมกันทุกวัน
กู้ภัยงมทุกวันอาสาสมัครเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
งมทุกวันจริงค่ะไม่เจออะไรเลยนะคะ
วันนี้ภารกิจในการค้นหาร่างหนูน้อยวัยแปดเดือนเนี่ยนะคะ

มีชาวบ้านกับกลุ่มจิตอาสาจากมูลนิธิวินวิน

คือก่อนหน้านี้มูลนิธิเนี่ยมีการประสานขอความอนุเคราะห์

ที่มีภารกิจขุดลอกภายในแม่น้ำท่าจีนอยู่แล้ว
เขาบอกขอให้ช่วยมาขุดเลนที่อยู่ในปากท่อ
บริเวณปากคลองท่อเนี่ยมาไว้บนฝั่งหน่อยได้ไหม

เห็นเลยว่าเลนมันเป็นสีดำเหมือนเป็นโครนดำอะค่ะ
ก็เลยประสานรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลบางหลวงหนึ่งคัน
ฉีดน้ำใส่ กะว่าจะชะล้างสีดำออก
เผื่อมันจะมีอะไรให้เห็นบ้าง
ซึ่งตำรวจก็เลยเอาเนี่ยค่ะเส้นเชือกแนวกั้นสีเหลืองมาล้อมเอาไว้
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามา
นายพินโยสมสิทธิ์อาสาสมัครชาวบ้าน
ที่ร่วมภารกิจค้นหาน้องตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยนะคะ
คุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ก็ต้องประสานเรือของกรมเจ้าท่ามาตักเลนตรงนี้แหละ
เพราะดำน้ำค้นหากันไปหลายครั้งแล้วมันไม่เจออะไรเลย

เพราะพอเอาน้ำชะล้างดินเลนแล้วเนี่ย
วัตถุต่างที่มันปะปนอยู่น่าจะเห็นได้ชัด
ตอนนี้อยากเจอที่สุดเลยคือ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเด็ก
จะเป็นเสื้อขาวดำลายขวางก็ได้

จะเป็นชิ้นเนื้อจะเป็นโครงกระดูกเป็นอะไรก็ได้อะ

จะได้ส่งมอบให้ตำรวจเอาไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่เจอเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง ๆ ค่ะ มันพูดยากอะขี้ดินตักขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่าจะไปโปะตรงจุดไหน เพราะว่าบางทีตัก

แล้วก็เอาเอาดินแข็งไปวางเหมือนเหมือนตามภาพเลยไหมครับ

ก็หมดจุดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตรงไหนหรือเปล่า
เพราะว่าตรงนี้จริงก็เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ช่วยฉีด
ช่วยอะไรเหมือนประมาณว่าให้ช่วยดูด้วยครับ
เราก็ทำตามความร้องของเจ้าหน้าที่ครับ

ก็รีบส่งให้ตำรวจตรวจสอบเลยนะคะนี่ นี่เห็นไหมอันนี้ อ๋อครับ
ตำรวจตรวจสอบให้แล้วด้วย ลวดลายและยี่ห้อเป็นคนละชนิดกับที่น้องใส่ค่ะ เป็นยังไงฮะ
อ้าว ชาวบ้านเลยยุติการค้นหาเลยนะคะ อ้าว วันนี้อาจารย์เจมานะคะ
อาจารย์เจเขาบอกว่ายังไงนะจะเจอวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ส่วนหมอหนึ่งบอกว่าจะเจอวันนี้สองทุ่มตอนนี้สองทุ่มสี่สิบเก้านาที
ยังไม่เจอนะคะ อาจารย์เจเนี่ยกลับเข้ามาหาชาวบ้านร่วมค้นหาร่างของน้องอีกครั้งหนึ่ง
คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปถามบอกอาจารย์เจตกลงตอนนี้เด็กอยู่ไหน
ร่างอยู่ไหนเหรอเขาบอกอยู่แถวนี้แหละเพราะมันเป็นจุดเดียวที่ไม่มีกล้อง
เป็นช่องทางที่ง่ายที่แม่เด็กจะเอาลูกมาวางหรือเอามาทิ้ง ซึ่งก็ยังคงเชื่อมั่นจากคำบอกเล่าของแม่
เพราะแม่เด็กให้เขาไปทำพิธีขอขมาแล้วก็ค้นหา
ยังมีเจตนาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องด้วย ทีนี้จุดประสงค์ของอาจารย์เจวันนี้ที่มาเนี่ย
คือไม่ได้จะมาสัมผัสวิญญงวิญญาณอะไรแล้วอะค่ะ คืออาจารย์เจบอกว่าเชื่อว่าร่างเด็กน่าจะถูกเคลื่อนย้ายไปจากน้ำขึ้นน้ำลง
ส่วนประเด็นที่อาจารย์เจเคยบอกว่าจะใช้เวลา ยี่สิบห้า วันที่ว่าจะเจอเด็กจำได้ไหมคะครับ
อาจารย์บอกว่าอ๋อบอกว่าใช้เวลายี่สิบห้าวันเรื่องถึงจะกระจ่าง
ก็จำได้ไหมล่ะก็ตอนแม่ออกมาสารภาพก็ก่อนยี่สิบห้าวันนะ
แต่แต่ว่าไม่ได้เจอเด็กไงอาจารย์เจบอกตอนแรกจะเจอแต่ไม่เจอนะคะ

เจอวันนี้กับเจอพรุ่งนี้ไม่ได้ต่างกันครับขอให้เจอ นะครับ
เราไม่เราไม่ไม่ไม่มีเหตุการณ์ไหนที่เราจะต้อง
ใครเก่งกว่าใครอันนี้ไม่มีมีว่าขอให้เจอ ครับ
เรื่องนี้อาจารย์เจพูดถูกนะคือจะเจอวันนี้จะเจอวันไหน
ตรงกับคำทำนายจะตรงกับนิมิตยานวิเศษของใครอันนี้
ไม่สนใจเลยจริงแต่ขอให้เจออะไรก็ได้
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจสรุปสำนวนไม่ได้นะคะ ครับ
แล้วชาวบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนเขาไม่ไหวแล้วจริง
ทีนี้อาจารย์เจบอกว่าเออนึกได้เรื่องหนึ่งอาจารย์เจ
วักมือเรียกเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวเราไปดูจุดต้องสงสัยริมคลองท่อ
อาจารย์เจบอกตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเห็นว่าจุดนี้
มันมีฝูงปลาชะโดกำลังรุมกัดรุมแทะเศษซากอะไรไม่รู้ ก็เลยนึกขึ้นได้แล้ว
หรือจริงมันจะเป็นเศษซากหรือจะเป็นร่างเด็กหรือเปล่า
แต่หลายคนบอกแหมถ้าเป็นร่างเด็กเสื้อพ่งเสื้อผ้ามันก็ต้องมีสิ
เพราะปลามันคงไม่กินเสื้อผ้าเข้าไปด้วยอะแต่นี่แบบเบาะแสอะไรก็ไม่เจอเลย
อีกจุดหนึ่งอาจารย์เจบอกมาดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งห่างไปสิบเมตร
มันจะมีไม้ปักอยู่ตรงเนี้ยอาจารย์เจบอกว่าเห็นรอยเท้าปริศนา
เหมือนเป็นรอยเท้าคนเดินลงน้ำ แต่พอวันนี้ไปดูอ้าว
มันไม่มีแล้วเนี่ยอาจารย์เจ อาจารย์เจบอกอ๋อพอดีน้ำขึ้นอะ
ก็เลยไม่เห็นแล้วโดยสรุปมีอาจารย์เจเห็นอยู่คนเดียว

มีโพรงย่าขนาดใหญ่ห่างออกไปอีกร้อยเมตร

มันน่าจะเป็นรังตัวเงินตัวทองเพราะเห็นตัวเงินตัวทองอยู่เพียบเลย
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กก็ได้นะ
แต่เอาจริงเจ้าหน้าที่ก็ค้นหามาทุกจุดแล้วอะค่ะ

ในช่วงนั้นถ้ามามันจะเห็นตรงนี้

ก็ลุมเป็นจำนวนมากมันเป็นกลุ่มปาชโด
ที่มันลุมมันลุมกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเห็นพี่เขาก็มาแล้วว่า ดำ
แต่ไม่รู้ว่าดำมากดำถึงแค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
คือตอนนี้พี่สาวของพ่อเด็ก ก็แปลว่ามีศักดิ์เป็นป้าของเด็กเนาะ

พอรู้ว่าตำรวจและเจ้าหน้าที่จะยุติการค้นหาในคลองท่อ
เธอบอกดีแล้วค่ะเจ้าหน้าที่

คือไปหาตรงอื่นได้แล้วตรงนี้คือถ้าจะเจอมันต้องเจอแล้วอะ
มันงมกันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว
ถ้าถามเธอนะเธออยากให้เจ้าหน้าที่ไปค้นหาแถวบ้านแม่เด็กมากกว่า
เพราะเธอไม่เชื่อเต็มร้อยหรอกว่าแม่เด็กจะเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้

เพราะตอนนี้เขาเดือดร้อนกันไปทั่วทั้งหมู่บ้านแล้ว
รวมถึงเจ้าหน้าที่รวมถึงตำรวจด้วย

ว่าเด็กจะอยู่จะเป็นจะตายอะไรยังไง

ไม่ใช่ว่าตัวเองทิ้งภาระไว้ให้กับหมู่บ้าน
ตอนนี้มันเป็นภาระของหมู่บ้าน
ใช่แล้วตัวเองไปนั่งกินนอนสบาย
ภาระหมู่บ้านคือว่าต้องหาน้องให้เจอ
ไฟฟ้าหน่อยแม่คนที่พูดแม่ให้ไฟฟ้าหาลูกหน่อย
ชาวบ้านในชุมชนค่ะเขาบอก

ใช้คำนี้คือไม่ได้เบื่อเรื่องของน้องนะ

เพราะตลอดเวลาที่เกิดขึ้น

สอบแล้วสอบอีกสองรอบสามรอบอยู่เนี่ยค่ะ

แต่ละคนชีวิตไม่มีความสงบสุขใดทั้งนั้น
เพียงเพราะแม่เด็กไม่พูดความจริงอะ
แล้วถามว่าตอนนี้แม่เด็กเห็นไม่ดูเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลย
แต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันจะแย่อยู่แล้ว
นี่มันอย่างนี้คารังคาเซาแล้วไปอยู่ไอ้ช่อง
ต้อง แล้วอย่างแล้วอย่างแล้วอย่างเนี้ยชาวบ้านก็ไม่ได้สงบสุขสักทีใช่ไหมคุณยายแม่ ใช่ เออ อยู่มาไม่เคย ตั้งแต่อยู่มาเจ็ด กันแล้ว โอ้ เบอร์ ผมนี่ขนาด โฮมกลับผมเกือบมาสอบสวนหมด เต็มเต็มแล้วนะ เดือนหนึ่งเต็มเต็ม อืมใช่ สองคน ตายาย
คือชาวบ้านเขาอยากให้เจอร่างเด็กเหมือนกับทุกคนเหมือนกับเจ้าหน้าที่นี่แหละ

วันเต็มเจ้าหน้าที่ไม่ได้พักเลยอะ

เปิดไพ่บอกว่าเนี่ยเจอวันนี้สองทุ่มแน่นอน

วันอาทิตย์แต่ไม่ได้ระบุเวลา

อย่างที่บอกค่ะจะเจอวันไหนไม่สำคัญ
แต่อยากให้เจออะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้องเพราะอะไร
เพราะตำรวจจะได้สรุปสำนวนคดีได้
ชาวบ้านเขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันตามปกติอย่างสงบสุขสักทีนะคะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะหนึ่งเดือนแล้วรอติดตามนะฮะ